ราวดีมานำเสนออีกด้วยในโลกโซเชียลเป็นที่ฮือ ฮามาก ใช่
เป็นที่ฮือฮามากเพราะว่ามีการแชร์คลิปวิดีโอ
คลิปหนึ่งเป็นตำรวจค่ะตำรวจที่สงขลา
เขากระโดดไปช่วยเด็กที่ตกน้ำ
ขณะที่กำลังข้ามแพร่ขนานยนต์
เพื่อเดินทางกลับบ้านแล้วก็ได้รับเสียงชื่นชมจากชาวเน็ต
รวมไปถึงผู้บังคับบัญชาด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราให้ดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนค่ะ
ดูภาพตามไปด้วยนะคะเห็นเด็กที่ตกน้ำไปนะคะ
แล้วจะมีชายหนุ่มอยู่หนึ่งคนกระโดดตามนี่
พุ่งตัวลงไปอย่างรวดเร็วเลย
นี่คือคุณตำรวจนะคะเป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เด็กเขาลื่นตกลงไปพร้อมกับคุณพ่อ
แล้วก็มีหลายคนพยายามจะช่วยด้วยนะคะ
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นขณะที่

ไปยังฝั่งอำเภอสิงหานครจังหวัดสงขลา
ขณะนั้นร้อยตำรวจเอกสมพรมีเลื่อนลอยรองสารวัตร
ปราบปรามสพสิงห์นครเขาเดินทางกลับบ้านเหมือนกัน
ก็มองเห็นสองพ่อลูกตกน้ำ
กระโดดลงไปช่วยขึ้นมาจากน้ำ
และก็สามารถช่วยขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยด้วยนะคะ

พอคุณตำรวจโดดลงไปช่วยปุ๊บเนี่ยประชาชนแถวนั้นเขาก็ไม่นิ่งเฉยนะครับ

ช่วยกันโหหลายมือเลยแหละค่ะคุณ

คุณตำรวจเนี่ยทำไปโดยที่แบบว่าไม่ได้คิดถึงตัวเองเลยนะ
คือเห็นผู้เดือดร้อนปั๊บพุ่งลงไปช่วยเลยนะคะ
ล่าสุดพลตำรวจตรีปรีดาเปรียมวารีผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสงขลา
กล่าวชื่นชมร้อยตำรวจเอกสมพรมีเลื่อนลอยค่ะที่ทำความดีช่วยเหลือเด็กตกน้ำโดยไม่ได้คิดถึงผลที่จะได้รับเลย
เดี๋ยวไปฟังเสียงท่านผู้บังคับการกันหน่อยค่ะ
ตกน้ำเลย คือตกไปปั๊บเนี่ยก็ต้องหาที่ยึดเหนี่ยวคว้าอะไรได้ต้องดึงอันนั้นไว้ก่อน
ซึ่งก็ต้องขอชมเชยในความกล้าหาญเขานะครับ
ที่เสียสละตัวเองลงไป
ต้องขอขอบคุณชาวสงขลาทุกท่านนะครับ
ที่อยู่ในเหตุการณ์และร่วมกันช่วยเหลือน้องและผู้ปกครอง
รอดชีวิตปลอดภัยทุกคนนะครับ
และก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา
ที่ได้ สั่งสอนแล้วก็อบรมข้าราชการตำรวจ

โดยเฉพาะการเป็นข้าราชการตำรวจเมื่อประสบ อ่า
ประชาชนเดือดร้อนต้องเข้าช่วยเหลือทันทีครับ
สุดยอดปรบมือค่ะ
นี่คือมายฮีโร่
ใช่ของชาวสงขลาเขาเลยนะคะโอ้โห
เหตุการณ์นี้ต้องบอกว่าน่าชื่นชมมากเลย
แล้วก็ได้รับคำชื่นชมจากทั้งคนในโซเชียลด้วย

เขาบอกว่าเขาทำหน้าที่ของตำรวจเนี่ย
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเขาก็อยากจะทำหน้าที่นี้
ไม่ว่าจะอยู่ในเครื่องแบบหรือไม่ได้อยู่ในเครื่องแบบ
ก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะ